คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะฮะช่วงเช้ามืดวันนี้เนี่ย
ชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจต้องโทรไปแจ้งตำรวจนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งนอนไม่ได้สติอยู่ข้างถนน คือมีแมสแต่แมสมันอยู่ใต้คาง ค่ะ
ก็ไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ใกล้มากหนึ่งก็คือเอ๊ะเมาหรือเปล่า
สองหรือว่าจะเป็นอันตรายอะไรใครทำร้ายอะไรยังไงหรือเปล่าหรือ
มาออกกำลังกายอ่าแล้วจังหวะวูบวูบหมดสติไปหรือเปล่า
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องมานะครับเดี๋ยวดูตอนที่ไปช่วยกันปลุกนะครับ

ตัวแล้วนี่
เป็นยัง

อย่างน้อยคือตื่น แต่แต่ดูจากชุดแล้วไม่น่าจะใช่ออกกำลังกาย
เหรอคะก็ดูมีเสื้อวอร์มรองเท้าผ้าใบอยู่นะ
ใส่กางเกงยีนหรือเปล่าใช่ไหม แมสเนี่ยมี อ๋อเหรอ
แต่มันไปอยู่ใต้คางนอนแบบนี้นะฮะนี่กลางถนนนะครับ อุ้ยตายแล้ว
คือถ้ารถมาไม่เห็นนี่ก็โอ้โหถูกเหยียบถูกทับอะ อืม
คือชาวบ้านเขามาเห็นก่อนโชคดีมากนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นข้างถนนสายน้ำทองเรสซิเดนต์ในพื้นที่ตำบลนาจักรอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
พลเมืองดีก็เอารถมาจอดแล้วก็เปิดไฟให้ตำรวจนะฮะ ค่ะ
แล้วมาปลุกชายหนุ่มคนนี้อายุประมาณสักยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ
นี่ฮะ สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินมีแมสนะแต่มันลงไปอยู่ใต้คางแล้ว
นอนกลางมือกลางเท้าแล้วก็ลุกขึ้นมานี่ฮะลุกขึ้นมานั่งสภาพแบบนี้
โงหัวไม่ขึ้น โอ้คอตกขนาดนั้นเลยค่ะ เงยไม่ขึ้นเลยนะครับ
ตำรวจก็พยายามเรียกคือทีแรกก็เหมือนกับกังวลใจว่าเอ๊ะ
เขามาออกกำลังกายแล้วเขาวูบหรือเปล่าหรือเขาเกิดอะไรยังไงขึ้นเดินมา
แถวนี้เป็นลมเป็นแรงหรือเปล่านี่ฮะเรียกรถกู้ภัยมาแล้ว
จะให้พาไปโรงพยาบาล ไม่ไป อ่าไปไหม ทำไมล่ะ
เขาไม่ยอมไป ไม่รู้เขายังไงเขาบอกเขาไม่ไป ทำไม
เขาจะเนี่ยเขานั่งอยู่อย่างเงี้ยผมไม่ไปผมไม่ไป ปวดหัวหรือเปล่า
เอามือขึ้นมาปวดหัวหรือเปล่า อ่า ขยี้ตาอีกนี่
ไม่ไปนี่เจ้าหน้าที่พยายามมาเรียกไปเถอะไปไหม
เครียดหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่ไปนะฮะผ่านไปสักพักนึง
นี่นั่งแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนอนอีก นั่งแล้วค่ะ นอนอีกเหรอคะ
เดี๋ยวนอนอีกรอบนึงคือเนี่ยพอไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ทีแรกคิดว่าเป็นลมเป็นแรงหรือว่าวูบอะไรไปนี่ เอ้า
ทีนี้คว่ำหน้าเลย ตอนแรกมาเนี่ยนอนหงาย
แล้วเอามือไพ่หลังด้วย ใช่คว่ำหน้าเลย ตำรวจบอกแม่
มันชักไม่ได้การเข้าไปหาใกล้อีกทีนึง
ถามไปถามมาเขาบอกเขาชื่อแมน ตำรวจเลยถามแมนเอาจริงจริงนะ
ตกลงแมนเป็นอะไร แมนเป็นอะไรแมนเครียดเหรอ
แมนบอกผมเป็นพนักงานอยู่ร้านอาหารฮะ ไม่ไม่ใช่ไม่ได้ถามอาชีพ
ถามอาการ แมน ตำรวจบอกเอาอาการก่อน แมนบอกอ๋อผมเมาครับพี่
โอ้แมน เมื่อคืนแมนบอกแมนนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนรุ่นพี่
แล้วจากนั้นผมจำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ยังไงเพื่อนรุ่นพี่ที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
เอาผมมาส่งตรงนี้หรือเปล่าผมรู้แค่ว่าผมเมาแล้วผมก็แบบ
อยากจะทิ้งตัวนอนแล้วก็เลยนอนอยู่ตรงเนี้ย คือถ้าพี่จะจับผมอะ
พี่จับได้เลย อ๋อนี่คือนี่คือเขาเอามือไพ่หลัง
เผื่อว่าถ้าอยากตำรวจอยากจะจับจับได้เลย ใช่ข้อหาผมเมาก็ได้
แต่ผมไม่ไปโรงพยาบาล โอ้
น้องอยู่บ้านไหนครับ อยู่เด่นใจ น้องอยู่เด่นครับ ครับผม
เรามาได้จากไหนเนี่ย ก็ทำงานอยู่ลมไม่ไงครับ
แต่บ่เกี่ยวกับบริษัทหรือเกี่ยว เกี่ยวอย่างครับแม่นก็ ฮู้ก็ยะครับ
บ่อย่าอย่าได้หาไข่มาฮับมาอย่างก็อีนะ ผมเป็นครับ
จับน้องไปเลยครับ จับไปยังหยัง จับไปบ่ได้
เพราะน้องก็บอกมีความผิดอย่างสักอย่างนี้นะ น้องน้องเมาครับน้องครับ
น้องเมาครับ แล้วแล้วน้องไปกินเหล้าไหนมา
ผมกินอยู่ ผมกินกับพี่ผมเนี่ยครับ ไหนฮัน
ในเวียงครับ ในเวียงแล้วแล้วน้องมันพดมาอยู่นี่ได้จะไหน
ตำรวจบอกจะให้พี่จับน้องข้อหาอะไร
ผมเมาครับ คือเออถ้าเมาแล้วขับเนี่ยอันนี้จับได้ใช่ไหม
อันนี้เมาแล้วหลับ ผิดไหมอะ อันนี้หลับอยู่
ก็ถ้าอยู่กลางถนนก็ต้องพวกกีดขวางการจราจรอะไรพวกนี้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวก่อนนะคะนี่จนพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหม
ใช่ โอ้ยดิฉันเห็นใจคุณตำรวจเหลือเกิน
เนี่ยจนฟ้าสางเลยเนี่ยคือพอเริ่มฟ้าสางก็เริ่มได้สติ
แต่พี่ตำรวจโอ้โหที่ที่แพร่นี่ต้องชื่นชมเลยนะฮะ
อืมพี่เขาอยู่รอจนเช้านะครับ เนี่ยเขายืนขาแข็งหมดแล้วค่ะคุณ
เขาไม่ได้ไปไหนเลยนะเพราะว่าแมนไม่ยอมลุก
จนแมนเริ่มได้สติตอนเนี้ยฮะพระอาทิตย์เริ่มขึ้นอืม
แมนก็ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วก็ขอโทษเจ้าหน้าที่
บอกไม่เป็นไรแล้วครับพี่เดี๋ยวผมเดินกลับหอพักเพื่อน
แถวนี้นี่แหละ อืมนู่นนู่นลิฟนั่นคือแมนใช่ไหม
โอ้โหนี่โอ้โหมาตั้งแต่เช้ามืดอะ

อย่างที่เราพูดกันบ่อยดื่มแต่พอดีนะคะ